กรณีที่มีการพบศพผู้ชายสามคนนะ คะ ถูกยัดเอาไว้ท้ายรถเก๋งแล้ว เอาไปทิ้งที่บึงจือแร อำพรางคดีนี่คือที่นราธิวาสตอน ที่เขาไปเจอนะคะ คือวันนี้ตำรวจเขาก็รู้แล้วนะคะว่าทั้งสามคน อืม ครับ ฮะ
นี้เนี่ยเป็นใครเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่ไปเจอเนี่ยเนี่ยค่ะตำรวจสวพบูเกตานะคะเที่ยมพื้นแว้งจังหวัดนราชที่ว่าชาวบ้านแจ้งไปบอกเจอรถเก๋งจมอยู่ในบึงจือแรกก็ชาวบ้านก็ช่วยกันลากขึ้นมาจากแม่น้ำปรากฏว่าตอนที่ลากขึ้นมาเนี่ยกลิ่นมันโชยมาเลยค่ะกลิ่นเน่านะคะเจ้าหน้าที่ก็เป
สภาพเนี่ยขึ้นอืดไม่ สวมเสื้อนุ่งแต่กางเกง อายุเนี่ยคือเดาเอาน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ทุกศพมีบาดแผลถูกยิงนะคะ แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สาม วัน ทั้งสามศพเนี่ยก็ไม่มีเอกสารในตัวค่ะ ว่าไม่สามารถรู้ว่าเป็นใครอะค่ะ เขาก็เลยใช้วิธีเก็บวัตถุพยานเโอ้ยครับ ก็บ ดี เอ็น เอ เอาไปตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล แล้ววันนี้ค่ะก็รู้แล้วนะคะว่าสามศพนี้เป็นใครนะคะ ซึ่งมีการรายงานบอก
อีกศพหนึ่งคือนายนิเฮงประเปะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวสุไหงโกลกนราธิวาสเหมือนกันศพนี้ก็ถูกยิงสี่จุดค่ะ
ส่วนศพที่สามชื่อว่านายอัศวีมือลีอายุสิบเก้าปี
ชาวอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสถูกยิงสองจุดด้วยกัน
ปรากฏว่าพอรู้ว่าสามศพนี้เป็นใคร
วันนี้ตำรวจสพแว้งยังได้รับแจ้งเพิ่มค่ะ
ว่าพบศพอีกหนึ่งศพเป็นเพศชาย
ติดอยู่ที่หินกระชุริมแม่น้ำโกลก
ตรงบ้านไอปาเซหมู่เจ็ดตำบลคอเลาะ
ห่างจากจุดที่พบสามจุดแรก

คือตรงนั้นที่พบรถใช่ไหมคะห่างไปยี่สิบกิโล

กู้ภัยนำขึ้นมาจากแม่น้ำ

ด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดที่หน้าผากทะลุท้ายทอยค่ะ
เสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วันก็ไล่กัน
ซึ่งศพนี้มีญาติมายืนยันนะคะว่า
ผู้เสียชีวิตคือนายมูเซ็งยะโกอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นชาวอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส

เจ้าหน้าที่เนี่ยนำทั้งสี่ศพส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าพิสูจน์
หัวกระสุนและรวบรวมหลักฐานขยายผล

คนร้ายใช้เป็นภาหะในการอำพลางศพเนี่ย
ทราบว่าซื้อขายแบบโอนลอยกัน
เจ้าของเดิมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมดนะคะ

ยกเว้นนายอัศรีมือรีที่ไม่พบประวัติ
ส่วนผู้ที่ร่วมก่อเหตุเขาก็คาดกันว่า
ถ้าทำขนาดนี้น่าจะมีเกือบสิบคน
พอสังหารผู้เสียชีวิตแล้วก็แยกย้ายกัน

รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
บอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะคะ

แต่ว่าเขาให้น้ำหนักเรื่องยาเสพติดมากกว่าเรื่องอื่นค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไปที่บ้านของนายนิเฮงประเปะ
อายุยี่สิบเจ็ดก็คือหนึ่งในสี่ศพนั่นแหละนี่ฮะที่ถูกคนร้ายฆ่าโหด
นี่คือหน้าบ้านเขาครับมีชาวบ้านมาช่วยกันจัดเตรียมพิธีศพของนายนิเอง
นายอับดุลอาซิฟประเปะนะครับอายุห้าสิบสามปี
พ่อของนายนิเฮงเล่าบอกว่า เจ้าหน้าที่ผ่าพิสูจน์ศพแล้ว
แล้วก็นำศพมายังบ้านพักเมื่อช่วงเย็นของนะฮะวันนี้
แล้วก็เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานปลากระป๋องที่ปัตตานี

ลูกชายไม่เคยมีเรื่องไม่มีปัญหากับใครนะ
เรียกร้องให้ตำรวจสืบสวนเรื่องนี้ด้วย
ไม่เคยมีอะไรกับใครทั้งนั้น
แหละ แต่ว่าแกเจอกับเพื่อนแกนี่แหละที่ ที่เสียนี่แหละ

ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
นี่แล้วกันก็ให้เจ้าหน้าที่ในสอบสวน
ให้ถึงที่สุดให้จับคนร้ายให้ลงโทษให้ได้

คือถ้าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะชาวบ้านก็กังวลใจนะ
แล้วเรียกร้องให้ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย
เอากล้องวงจรปิดมาติดหน่อยได้ไหมติดไฟส่องสว่างหน่อยได้ไหมตรงนี้
อายุห้าสิบเอ็ดปีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
บ้านบึงจือแรเล่าบอกว่า
บึงจือแรเนี่ยเป็นสวนสาธารณะมีทางเข้าออกตั้งสี่เส้นทาง
เป็นสถานที่พักผ่อนในช่วงค่ำของชาวบ้านแถวนี้
มีคนหาปลาบ้างล่ะจะมาหาปลาอยู่แถวนี้จนถึงเที่ยงคืน
มั่นใจว่าคนร้ายน่าจะอาศัยช่วงดึกเนี่ยเอารถมาทิ้งไว้ในบึงครับ
ส่วนรถที่ลอยขึ้นมาคาดว่าเพราะศพถูกแช่อยู่ในน้ำ
มันจนบวมแล้วก็ดันรถขึ้นมาด้วยฮะ
เหมือนกัน แต่ยืนยันว่าทั้งสี่คนไม่ใช่คนในพื้นที่เราเนาะ ใช่ไม่ใช่คนในพื้นที่ กลัว กลางคืนแล้วกลัวมากเลย ไม่รู้ว่าศพมันอยู่ในนั้นคิดว่ารถตกไปนั้นแหละ ที่ว่ารถตกน้ำ
นั่นแหละก็เขาตกเฉียวลงไป นั่นแหละ